ไปดูลีลาการสายข้าวเหนียวสายแบบสุดโด่ง

Three, two,

ต้อง
ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจักรไปของข้าวเหนียวในหวดนี้

ใช่ค่ะคือนึ่งข้าวเหนียวในหวดเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาเขย่านิดนึง
ให้มันร่วนให้ความร้อนมันระบายออก
มันจะดียังไงเนี่ยทำอย่างนี้ เอามันก็จะได้ไม่ไม่เกาะกันเป็นก้อนไงคุณให้มันความร้อนมันทั่วถึงด้าน
ถามคือมันต้องโด่งแค่ไหน อ๋อไม่ต้องไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ค่ะคุณ โด่งไปเนี่ย แต่เนี่ย กองเชียร์เขาบอกว่าเอาสูงสูงเอาสูงสูง
เขาก็เลยเอางั้นจัดให้สู้
ไม่พอไม่พอเอาอีก

ลงต่ำซะแล้ว นั่นน่ะดิ ตก ขึ้นหมดกัน อดเลยงานนี้ โอ้ ตายแล้ว แล้ว ลาบอะ
ลาบที่เหลือ ต้องเดินไปซื้อข้าวเหนียวข้างบ้านอีกเหรอ นั่นน่ะสิ
นี่ต้องหุงใหม่รออีกนานเลยอะนะ
ข้าวเหนียวไม่ได้หุงเร็วนะแต่จะต้องแช่แช่เป็นคืนอีกแช่ก็จะหุงโอ้ตายแล้ว